ดูความเห็นจากสวอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมแม่มาแบบ สว.
เสรีสุวรรณภานนท์นะครับท่านบอกว่าถ้าเทียบชั้นแล้ว
สุชาติตันเจริญเหมาะกว่าปฏิพัฒน์สันติพาดาครับคุณผู้ชมฮะนี่ท่านพูดชัดเลย
นะครับ สวเสรีเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาไปที่กกตครับ
มีนัดหารือกับประธานกรกตถึงปัญหาอุปสรรคในช่วงเลือกตั้ง
แล้วก็นำข้อมูลความไม่ชัดเจนเรื่องทรัพย์สินและมรดกของนายพิธานะครับ
ว่าเป็นการถือโดยทายาทหรือเป็นผู้จัดการมรดกกันแน่
นะครับสวเสรีนะครับยังให้ความเห็นถึงคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นประธานสภา
ว่าขอให้ดูการทำหน้าที่ของประธานสภาคนก่อนว่าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่
เป็นที่เคารพและน่าเชื่อถือของสมาชิกพักการเมืองต่างหรือไม่

หากแสดงออกก้าวร้าวทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
สมาชิกสภาสามารถนำข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้
เมื่อถามว่าแล้วนายสุชาติตันเจริญล่ะ
สอบบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเหมาะไหมกับตำแหน่งนี้
สวเสรีบอกว่านายสุชาติมีประสบการณ์
ทำงานในสภามาหลายสมัยไม่น่าจะติดขัดอะไร
อยู่มาสิบเอ็ดพักรู้จักคนเยอะนะครับ
ส่วนพักเก้าไกลจะเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดา
สสพิสุนุโลก หากเทียบนายสุชาติ
สวเสรีบอกสุชาติดีกว่าครับ
นายอนุชานาคาสัยรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาตินะครับ
ก็มองประเมินการชิงตำแหน่งประธานสภา
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยบอกว่านะครับ
เป็นเรื่องปกติของพักการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล
มันขึ้นอยู่กับการตกลงเจรจากัน
พอถามว่าคั่วรัฐบาลเดิมจะเสนอชื่อประธานสภาหรือเปล่า
นะครับหมายถึงทางฝั่ง รวมไทยสร้างชาตินะ
คุณอนุชาบอกว่ายังไม่เห็นมีและไม่เคยได้ยิน
เป็นไปได้หรือไม่ที่จะโหวตให้นายสุชาติตันเจริญ
คุณอนุชาก็บอกว่าไม่ทราบไม่เคยคุยกันเรื่องนี้จริง
ถามย้ำอีกนักข่าวถามย้ำอีกนะ
ว่าคิดว่ากรณีนี้มันจะมีส้มหล่นมาซีก
รัฐบาลเดิมไหมฟังคุณอนุชาตอบฮะ ฝั่งรัฐบาลเดิมจะมีการเสนอชื่อประธานสภาไหมคะ ผมยังไม่เห็นมีเลยนะครับ
เห็นได้ยินเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคงไม่มีหรอกครับไม่มีอะไรเข้ามาเข้าหูสักนิดเดียวนะครับ หรือว่าจะโหวตให้ท่านสุชาติตันเจริญผมไม่ทราบเลยถ้าตรงนี้ยิ่งไม่ได้คุยไม่มีการพูดคุยเลยนะครับยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับเรื่องพวกนี้ คิดว่าจะเกิดกรณีส้มหล่นส้มหล่นมาฝั่งเราบ้างไหม โอ้ไม่คงไม่มีหรอกครับนะครับ